คะ อยู่ตรงนั้นมันหนาวมาก

อันนี้คือเสียงของผี

โครงกระดูกมนุษย์เหรอแล้วอยู่อยู่มีคนถูกผีสิงมาพูดประโยคนี้บอก
อยู่ตรงนี้หนาวมากอยู่มานานแล้วเอาขึ้นมาทีได้ไหม
ขนลุกไหมล่ะเขาบอกโอ้โหขนลุกกันเกลียวเลยทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
เป็นโครงกระดูกมนุษย์จริงนะคะอยู่ตรงป่าละเมาะ
ใกล้กับวัดใหม่ท่าพาณิชย์เขตเทศบาลตำบลกบินในอำเภอกบินบุรีค่ะ
ตรงนี้เป็นป่ารกร้างเดินเท้าเข้าไปแค่สองร้อยเมตรเจอเลยค่ะ
ไม่ต้องคิดนานถามว่าทำไมแน่ใจว่าเป็นกระดูกมนุษย์
ก็เจอหัวกระโหลกอะค่ะ ชิ้นแรกที่เจอคือหัวกระโหลก
ก่อนที่จะค่อยเจอชิ้นอื่นไปเรื่อยนะคะ
มีแบงค์ยี่สิบบาทตกอยู่สองใบใกล้กับหัวกระโหลกด้วย
ชาวบ้านโอ้โหตั้งวงคุยกันแซ่ดเลยล่ะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
มีดอกไม้อยู่ด้วยนะได้คุยกับนางขวัญประชุมคุณนะคะ
ชาวบ้านที่เป็นคนเจอโครงกระดูกบอกว่าตอนเที่ยงเข้าป่ามากับน้องสาว
ตั้งใจจะมาขุดมันพอเอามีดถางถางป่าไปปุ๊บเนี่ย
น้องก็มาสะกิดบอกนี่นี่ตอนนั้นนะพี่สาวคิดว่าจะนี่จะเนอร์อะไร
เจอมันก็ขุดขึ้นมาจะเรียกทำไม
น้องสาวบอกพี่ดูก่อนโครงกระดูกมนุษย์
พี่หันขวับมาเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหหัวกระโหลกจ้องหน้ากันเลยทีเดียว

ก็บอกว่าก็เจอมันก็ขุดสิก็ว่าอย่างนี้

ไม่ใช่มัน น้องก็บอกว่านี่นี่มันบอกว่าอย่างเงี้ย

อันนี้ยายก็เลยก็เห็นหัวกะโหลก
ก็พาน้องกลับบ้านเลยทีนี้
ไม่ขุดเลยมันไปบ้านเลย

พาลูกสาวไปเยี่ยมคุณตา
ที่โรงพยาบาลแล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกหนึ่งคน
แล้วก็กลับมาที่พักช่วงประมาณห้าทุ่ม

แต่เขาบอกว่าผีเข้าสิ่งเพื่อนบอกว่าหนาวหนาวอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
ช่วยเอาขึ้นไปทีได้ไหมตายมาหลายปีแล้วว่าอย่างนี้ค่ะ
มีวิญญาณเข้าสิงอะนะ ตามตามประเพณีบ้านเรา
มีวิญญาณเข้าสิงอะเนอะ ตามตามประเพณีบ้านเราเนอะ
เขาเรียกว่าวิญญาณเขาสิง แล้วก็พูดเป็นตุเป็นตะนะ
ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะก็คือเขาบอกว่าอ่า

ยังไงเขาคือเขาอยาก เขาอยากให้มีคนมาเอาเขาขึ้นเขาหนาว
เขาอยากได้ชุดสวยแต่ไม่ต้องไปบอกใคร
เพราะว่าเขาตายมาหลายปีแล้วไม่มีใครสนใจเขา

ได้คุยกับคนถูกผีสิงด้วยนะคะคุณอ้อยใจค่ะ
บอกว่าเมื่อวานไปเยี่ยมคุณตาที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามีการไปเจอโครงกระดูกเจออะไร
แต่กลับมาที่บ้านสิคะน้องอ้อมน้องอ้อมมาบอก
น้องอ้อมคือใคร กุมารที่เลี้ยงไว้ค่ะ อืม
เธอเลี้ยงกุมารน้องอ้อมที่เป็นกุมารมาบอกว่า
ดวงจิตของคุณตาเนี่ยมีวิญญาณตามติดอยู่สองดวงนะ
เป็นผู้ชายหนึ่งดวงผู้หญิงอีกหนึ่งดวง
แล้วน้องอ้อมยังบอกด้วยนะบอกว่าที่ปลาจีนบุรีเนี่ย
มีคนพบโครงกระดูกใช่ไหม ถ้าอยากให้อาการคุณตาดีขึ้น
ต้องไปเอาโครงกระดูกขึ้นมาไปจุดทูปสองชุด
สิบหกดอกกับสามสิบหกดอกเพราะวิญญาณบอกว่าหนาว
อยู่มานานแล้วเอาขึ้นมาหน่อย น้องออมมาบอกแบบนี้
น้องอ้อมรู้เยอะเหมือนกันนะ บอกครบถ้วนเลยนะ
วิธีกงวิธีการแต่เขาบอกมันมีเรื่องแปลกค่ะ

หลังจากพบโครงกระดูกเธอบอกอาการคุณตาดีขึ้น
ดีขึ้นเลยเหรอ ดีขึ้นพูดคุยโต้ตอบได้แล้ว
จากที่ก่อนหน้านี้ทำไม่ได้ โอ้โห
ดำพี่หนูไม่เห็นเสื้อผ้าเขาเลยนะเขามาแบบดำเลยนะ ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าผู้หญิงน่ะสวย ดำ ดำแต่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชาย อืมก่อนหน้านี้เคยฝันหรือว่าอะไรไหมพี่ มียานแบบมาบอกไหมมีอะไร อืม ไม่เคยฝันนะ ไม่แต่หนูมากับน้ำมุกนี่แหละ เดี๋ยวมาเจอตาคนนี้แหละ หนูก็เป็นเลยตกตอนเย็นมาปุ๊บหนูเป็นเลย
เรื่องต้นถ้าดูเรื่องของกระดูกเนี่ยตำรวจคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาหลายเดือนแล้วนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตรงจุดนี้มีน้ำท่วม
เรื่องต้นอาจจะเป็นชาวบ้านที่ไปหาของป่า
แล้วก็อาจจะประสบอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้ว
แล้วก็จะต้องดูด้วยว่าเขาเป็นอะไรเสียชีวิต

ไหนก็น่ากลัวขนาดนี้ผมพาเข้าวัดเลยแล้วกัน